บางคนสั่งของแล้วแต่ไม่เอา
นี่พ่อค้าแม่ค้าร้านนี้เขาใจดีมากนะร้านขายลูกชิ้น
ลูกค้าโทรมาสั่งบอกว่าจะเอาลูกชิ้นรวมแล้วสองร้อยบาท
แล้วก็ฝากพ่อค้าด้วยจ้าถ้ามาส่งเนี่ย
แวะซื้อบุหรี่เอามาส่งให้ด้วย
พ่อค้าใจดีควักกระเป๋าซื้อบุหรี่ไปด้วยเอาลูกชิ้นไปส่ง
ปรากฏว่านั่งรอลูกค้าอยู่สี่ชั่วโมงลูกค้าไม่มาเอา
และถามว่าลูกชิ้นต้องทำยังไงต่อแล้วคุณขายไม่ได้แล้วนะฮะ
เรื่องอาจจะดูเล็กน้อยแต่จริงมันเป็นความเดือดร้อนที่ใหญ่โตเหมือนกันนะฮะ
ติดตามได้จากไทยรัฐช่วยด้วยครับ
ขายอาหารทอดในตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราขอร้องหญิงสาวคนหนึ่งที่ inbox มาทาง เฟซบุ๊ก ขอสั่งซื้อลูกชิ้นทอดพอเอาไปส่งไม่ลงมารับของและไม่ยอม
จ่ายเงิน หญิงคนนี้ทักเข้ามาหาคุณพยอมชาญศรีเจ้าของร้านทาง เฟซบุ๊ก
โดยใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าหวานหวาน
สั่งซื้อลูกชิ้นทอดสองร้อยบาทแถมฝากซื้อบุหรี่อีกหนึ่งซอง
โดยบอกให้เอาไปส่งที่คอนโดแห่งหนึ่ง
คุณชัยนรงพลอยประเสริฐสามีเจ้าของร้าน
เป็นคนออกไปส่งลูกชิ้นเองกับมือ
พอไปถึงหญิงสาวคนนี้แชทมาบอกว่าออกไปทำงานแล้ว
เดี๋ยวแม่ลงมาเอาลูกชิ้นวางไว้ได้เลย
แล้วเดี๋ยวจะโอนเงินให้
แต่เมื่อเวลาผ่านไปพักใหญ่ก็ยังไม่โอนสักที
คุณชัยนรงค์กลับไปที่คอนโดอีกครั้ง
เห็นลูกชิ้นและบุหรี่วางอยู่ที่เดิม
แต่สังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ลักษณะคล้ายกับคนในรูปโปรไฟล์ของเฟซบุ๊คที่สั่งของมา
ด้อมมองที่ประตูคอนโด
พอเห็นคุณชัยนรงค์ก็หลบกลับเข้าไป
ครั้งนี้เจ้าของร้านตัดสินใจ
นั่งรอใต้คอนโดสี่ชั่วโมงเต็ม
เพราะยังคงมีหวังกับเงินสองร้อยกว่าบาท
จังหวะที่เรารอเขาอะคุยคุยคุยแชทกับเราตลอดเลยนะคะคือเขาไม่ได้หายไปไหนเขาหายไปประมาณสองสามนาทีแล้วเขากลับมาคืน
เขาพยายามหาเงินมาให้เราพยายามให้คนนั้นคนนี้โอนมาให้เรา
เขาก็แคปที่เขาคุยกับใครคุยกับใคร
ก็คือส่งมาให้เราดูว่าเขาให้บอกคนนั้นคนนี้โอนให้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเออเรายังไงเออน่าจะได้เงินมั้
เราเสียเวลาไปแล้วก็เลยอยู่ต่อเผื่อจะได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

สุดท้ายต้องหอบลูกชิ้นกลับมาแบ่งร้านข้างกิน
ส่วนบุหรี่ก็เอาไปขายต่อให้คนรู้จัก
เรื่องนี้เจ้าของร้านอยากเตือนภัย
ตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปแชร์ในเพจกินไรดีแปดริ้วเดลิเวอรี่
ปรากฏว่าเจอพ่อค้าแม่ค้าโดนแบบเดียวกันอีกหลายราย
มีค่ะมีเยอะมากเลยค่ะในกลุ่มที่เจอลักษณะนี้
แล้วก็คือเขาสั่งของทีนึงไม่ใช่น้อยเยอะมากเลยค่ะ
เห็นอีกคนนึงก็บอกว่าสั่งน้ำสี่สิบขวด
คนหนึ่งก็บอกว่าสั่งหมูปิ้งอะสามสิบไม้เลยเนี่ย
บางทีก็สั่งเสื้อผ้าอีกกับคนหนึ่งประมาณยี่สิบยี่สิบ

แล้วแต่ละคนก็คือไม่ได้เงินจากศูนย์ของ
ได้เงินบ้างค่ะแบบจี้จนได้บ้างแล้วบางคนก็ไม่ได้ก็มี

ลาออกจากโรงงานมาเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่
แถมโควิดเล่นงานหนักช่วงนี้
จากที่เคยขายได้วันละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท
ทุกวันนี้ขายได้สองร้อยบาทก็เก่งแล้ว
รายได้ลดลงมากกว่าเท่าตัวขนาดนี้
ยังต้องมาเจอลูกค้าหลอกแบบนี้อีก

เสียใจเสียของและยังต้องเสียเวลา

ก็โอดควรมาบอกว่าทำแบบนี้มันซ้ำเติมกันนะครับ
และอย่างของที่สั่งเป็นอาหารนี่คุณ

แต่จริงสั่งตรงกับร้านนะคะ